หน้าวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ

แล้วก็ไล่แม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่ยืนอยู่หน้าวัด
คาดว่าไม่พอใจที่แม่ค้าไปยืนขายลอตเตอรี่อยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวไปดูคลิปแล้วก็มาฟังข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายนะคะ
ก็บอกว่าไม่ให้ ไม่ให้ขายแล้วขายเจ้าสิเฮ็ดยังไงคอยหลวงพ่อ ลูก อาตมาผมที่ ของที่หนูไม่ได้ขายหนูยืนอยู่ซื่อๆหลวงพ่อสิเฮ็ดหยังเฮ็ดแต่จ้า ไม่ให้ยืนทำมีแผงเราห้ามอาตมา
เฮ็ดหยังลงไป ไม่ได้จะฟังไหมจะขึ้นรถไหม จะขึ้นรถไหมขึ้นรถไหมจะมา โซเฟอร์ท่านมาจ้า ถ้าโซเฟอร์อยู่นั่นน่ะอยู่ ไม่ได้
เอาแผลเข้าไปข้างในเอาแผลเข้าไปในรถเอาแผลเข้าไปในรถ เลือดหนูมันรักษาไม่ได้
ไม่ได้ บ่ขายเป็นคนซื้อหนูก็บ่ขาย หนูไม่ได้ขาย
ลงพันเปลี่ยนให้ผู้ชายถือเราต้องป้าให้ดู ผู้ชายบ่มีมี
ไม่

ก็ดูเดือดใช้ได้เลยอะคลิปนี้เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ประทาฝีปากกับพระพิสุรูปหนึ่งนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าวัดที่อยู่ริมถนนมิตรภาพอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
สาเหตุก็คือมีกลุ่มแม่ค้ากลุ่มหนึ่งอะค่ะยืนถือแผงลอตเตอรี่อยู่หน้าวัด
แต่ว่าที่วัดแห่งนี้ ห้ามไม่ให้มีการขายอะไรเลยหน้าวัด
ไม่ใช่เฉพาะลอตเตอรี่นะคะ ห้ามขายของทุกอย่างที่หน้าวัด ครับ
พอเรื่องทราบถึงหูของพระในวัดว่ามีแม่ค้ามายืนกันอยู่เต็มเลยหน้าวัด
มีแผงขายลอตเตอรี่ด้วยพระท่านก็เลยเดินออกมาอืม
ถือไม้มาด้วยเหมือนกับไม้เท้าอะค่ะมาไล่ แม่ค้าก็เถียงกลับว่าไม่ได้ขาย
มารอเพื่อนเฉยแล้วก็ทะเลาะกันอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะ
นี่ไงแผงแผงปิดอยู่อย่างนี้ไงเนี่ยไม่ได้ขายหลวงพ่อ
แต่สุดท้ายหลวงพ่อท่านก็บอกว่าถ้าเป็นผู้ชายน่าจะฟาดให้ดูเนี่ย
แม่ค้าก็เลยงงไงว่าทำอะไรผิดขนาดนั้นทำไมพระถึงต้องมาไล่ให้ออกจากวัดนะคะ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่อยู่ในคลิปค่ะ
นางนวลละอองแสนโคกอายุห้าสิบสองปีเขาก็บอกว่าเหตุการณ์เนี้ย
ตัวเขากับเพื่อนไปขายลอตเตอรี่กันที่เขื่อนอุบลรัฐ
พอบ่ายสามโมงก็ลงมาจากเขื่อนไปแวะที่วัด
จะไปดูว่าเออคนที่วัดมีมากมีน้อยขนาดไหนคุ้มไหมถ้าจะไปขายลอตเตอรี่
สุดท้ายนะคะมีเพื่อนคนนึงเข้าไปดูพื้นที่ในวัดส่วนเธอกับเพื่อนอีกสี่คนรออยู่นอกวัด
มีแผงลอตเตอรี่จริงแต่ปิดแผงอยู่ไม่ได้ขายแต่จู่หลวงพ่อท่านถือไม้มาเลย
มาไล่เลยบอกว่าไม่ให้ขายลอตเตอรี่หน้าวัดนะขู่ด้วยว่าจะตบ
แม่ค้าขายลอตเตอรี่ก็เลยบอกว่าไม่ได้ทนไม่ไหว
ตัวเองไม่ได้มีความผิดอะไรทำไมต้องมาด่ากันขนาดนี้
ทั้งลูกใจที่เขาทุกคนรับและเห็นความคิดว่าไม่ใช่ได้
ทำไมไว้มีที่เดี่ยวกับคุณเต้นให้ได้เข้าในตำนานอีกแล้ว
คือที่แม่ค้าลอตเตอรี่เขายืนรอเพื่อนอยู่ข้างหน้าวัดตามที่เขาบอกนะ
แล้วเพื่อนเข้าไปดูข้างในเนี่ยทางผู้ที่ให้ข้อมูลบอกว่า
ก็เพราะว่าทางวัดนี้เนี่ยถ้าจะขายต้องไปขายด้านใน

แล้วคาดว่าหลวงพ่อที่โมโหขนาดนี้โมโหเบอร์นี้
เชื่อว่าน่าจะเกิดจากการที่พวกตัวเองไม่ยอมไปขายลอตเตอรี่ในวัดที่ทางวัดจัดเอาไว้
เพราะถ้าไปขายข้างในวัดต้องเสียค่าเช่าแผงแผงละหนึ่งร้อยบาทต่อวัน
เขาก็เลยไปดูว่าคุ้มไหมถ้าจะไปขายคนมาเยอะไหม
เพราะวันนั้นลงมาจากเขื่อนที่ไปขายกันนี้ก็มาถึงวัดก็บ่ายสามแล้ว
ดูแล้วคิดว่านั่งขายไม่น่าจะคุ้มเพราะว่าเป็นเวลาที่แบบโอ้โห คนที่มาวัดก็กลับบ้านกันจะหมดแล้วอะ
ก็เลยตัดสินใจไม่เข้าไปขายเนี่ยแล้วมันก็มีปัญหาเกิดขึ้น
ขึ้นนะครับหลังจากที่มีคลิปเผยแพร่ออกมายืนยันว่าทางวัดไม่
ได้ห้ามพ่อค้าแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่ที่วัด ให้ขายได้แต่ต้องขาย
ในวัดในพื้นที่ที่ทางวัดจัดไว้ให้ เนื่องจาก เวลาโดยเฉพาะวัน
หยุดเนี่ยวัดจะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะมาก แล้วทั้งที่วัดอ่ามี
งานบุญวันพระใหญ่ด้วยก็เลยอยากให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเป็น
ระเบียบไม่เดินเพ่นพ่านไม่รบกวนญาติโยมที่มาทำบุญที่วัด
มาแล้ว

ทางเจ้าวาดวัดยังระบุนะครับบอกว่าปกติ
บริเวณหน้าวัดก็ไม่ได้ให้มีการขายของอะไรอยู่แล้ว
ไม่ใช่เพียงแค่ลอตเตอรี่เท่านั้น
เพราะหากปล่อยให้ขายหนึ่งร้านเดี๋ยวร้านอื่นก็ตามมา
ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นทางวัดก็จะควบคุมยาก
ทั้งเรื่องความเป็นระเบียบเรียบร้อยปัญหาเรื่องความสะอาดเนี่ยก็จะตามมาอีก
ที่สำคัญไม่เคยห้ามไม่ให้พ่อค้าแม่ค้ามาขายของเพียงแต่อยากให้ขายในพื้นที่ที่วัดจัดให้
เพื่ออยากให้เป็นระเบียบแล้วก็ง่ายต่อการดูแลแล้วก็บริหารจัดการวัดเท่านั้น